หมายหมายถึงว่าโกรธอยู่ในใจนะ อารมณ์มันขึ้นใช่ไหมแต่จะบอกแบบนี้ค่ะว่าคนที่ปาดหน้า
ปาดมันแค่เสี้ยววินาทีนะถ้าเราตัดจบตรงนั้นได้มันจบ

คือเป็นแก๊งวัยรุ่นนะคะเขาขับกระบะมา
แล้วมีคนขับกระบะตู้ทึบปาดหน้า
เขาบอกโหปาดกันอย่างนี้ได้ไง

เดี๋ยวไปเจอกันนะเจอรถขับปาดหน้าเดี๋ยวไปเจอกัน
แล้วแก๊งวัยรุ่นนี้ขับกระบะของตัวเอง

กระบะตู้ทึบที่ปาดหน้าเขาค่ะจอดจริง

เพราะว่าโดนยิงเข้าสะโพกทะลุลำไส้ใหญ่

เหตุการณ์เกิดขึ้นในพื้นที่ของตำรวจสภหน้าพระลานนะคะ
เป็นถนนสายผู้แคร์หล่มศักดิ์กิโลเมตรที่ เก้า
ในตำบลหน้าพระรานอำเภอเฉลิมพระเกียรติจังหวัดสระบุรี
ตอนตำรวจลงพื้นที่ไปถึงเนี่ยค่ะ
จุดเกิดเหตุเป็นช่วงลงเนินเขาขาดมุ่งหน้าไปจังหวัดเพชรบูรณ์

มีจุดสามแปดซุปเปอร์กับเก้ามมเนี่ยเกินกว่าสิบปลอก
ผู้บาดเจ็บหนึ่งรายชื่อปียพันธ์จุนเพ็ญอายุสามสิบหกปี
เพื่อนๆนำตัวส่งโรงพยาบาลพระพุทธบาทไปแล้วก่อนหน้าที่ตำรวจจะมาถึงค่ะ
ได้คุยกับนายวิเชียนศรีนาคคนนี้เป็นรุ่นพี่ของแก๊งวัยรุ่นที่โทรไปตามมานะ
เขาเล่าบอกว่า คือกลุ่มที่ขับกระบะแล้วโดนยิงคือกลุ่มรุ่นน้องของเขาเอง
เป็นเด็กชุมชนวัดเขารวกอยู่ห่างจากจุดเกิดเหตุห้ากิโลเมตร
ทีนี้ตอนนั้นเขาไม่ได้อยู่ที่เกิดเหตุหรอก
แต่รุ่นน้องโทรมาบอกว่าเฮ้ยพี่มีกระบะตู้ทึบขับปาดหน้าว่ะพี่มาหาหน่อยดิ
แล้วแก๊งพวกน้องก็ขับไปแซงรถคู่กรณีแล้วดักรออยู่เพื่อจะให้คู่กรณีจอด
แต่อย่างที่บอกค่ะคู่กรณีพอจอดเสร็จปุ๊บจอดเลนขวาสุดลงจากรถแล้วยิงเลย
ไม่พูดไม่เคลียร์ไม่อะไรทั้งนั้นเขาบอกรุ่นน้องเขาเนี่ยวิ่งแตกคือไปคนละทิศคนละทาง
ได้คุยกับนายสมโพธิคนนี้เป็นชาวบ้านที่ขับมาเจอเหตุการณ์พอดิบพอดีเลยโดยไม่ได้นัดหมาย
นายสมโพธิบอกว่าผมเนี่ยขับกระบะสีขาวกลับจากตัวเมืองสระบุรีจะไปลบบุรี
ผมมากับเมียและญาตินั่งท้ายกระบะสี่คน ถึงจุดเกิดเหตุ ผมเห็นว่ากระบะตู้ทึบสีขาวเนี่ยจอดอยู่เลนขวาสุด
ผมก็เลยชะลอรถกะว่าจะเบี่ยงแซงเลนซ้ายจังหวะเบี่ยงแซงเลนซ้ายนี่แหละ
แล้วก็ยิงปืนใส่กลุ่มวัยรุ่นยิงรัว รถผมเองยังถูกกระสุนปืนยิงเข้าฝากระบะจนเป็นรูด้วย
เพราะดีมันไม่โดนคนที่นั่งอยู่ข้างหลังอะหลังจากนั้นผมก็เห็นว่ากระบะตู้ทึบเนี่ยยูเทิร์นรถกลับ
แล้วก็ขับย้อนไปอีกฝั่งหนึ่งก่อนจะจอดลงมากระหน่ำยิงซ้ำอีกรอบอะค่ะ นี่คือยิงสองรอบเลยนะ
ได้คุยกับนายสรายุทธ์ซึ่งเป็นเท่าแก่แล้วก็เป็นเจ้าของรถกระบะตู้ทึบและเป็นคนยิง
เขาสารภาพแบบนี้ค่ะว่าคือตอนนั้นเนี่ย
ในอำเภอวังม่วงลูกน้องที่ขับรถตู้ทึบโทรมาบอกว่า
ถูกกลุ่มวัยรุ่นคู่กรณีขับกระบะมาปิดล้อมแล้วพยายามจะเปิดประตูรถ
จะทำร้ายร่างกายตัวเขาที่อยู่บ้านเลยรีบมาช่วย
พอเข้ามาถึงเห็นกลุ่มวัยรุ่นกำลังทุบรถตู้ทึบจนได้รับความเสียหาย
ก็เลยเอาปืนกระหน่ำยิงใส่จนวัยรุ่นวิ่งหนีไป
ส่วนลูกน้องก็ขับรถหนีออกมาแล้วไปที่บ้านย้ำผมก่อเหตุคนเดียว
แต่ตำรวจบอกไม่เชื่อถามว่าทำไมตำรวจไม่เชื่อ
ก็ในที่เกิดเหตุปลอกกระสุนปืนมันเกินสิบกว่าปลอก
คุณจะยิงคนเดียวได้ไงหรือว่าคุณยืนคนเดียวถือปืนสองมือ
มือละกระบอกมือละรุ่นแล้วยิงอย่างนั้นเหรอ
มันประหลาดไปหรือเปล่าตำรวจไม่เชื่อ
ก็เลยเอาตัวไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพแต่เอาไปทำแบบเงียบนะคะ

ทีนี้คุณผู้ชมไปดูภาพกล้องวงจรปิดกันหน่อยดีกว่า

และกระบะของกลุ่มคนเจ็บขับมาแล้วจอดอยู่กลางถนน

หลังจากนั้นไม่ถึงหนึ่งนาทีกระบะตู้ทึบเร่งเครื่องขับหนีออกไป
โดยมีเก๋งสีขาวที่คาดว่าน่าจะเป็นของกลุ่มวัยรุ่นที่บาดเจ็บเร่งเครื่องตามไปติด

แล้วก็มีเก่งสีขาวพยายามเร่งเครื่องตามมา
ดูวงจรปิดอีกสักมุมหนึ่งค่ะ
จะเห็นรถกระบะตู้ทึบสีขาวขับผ่านไปชัดมากนี่ไปแล้ว
แล้วเก๋งสีขาวก็ขับตามแล้วก็ผ่านที่หน้ากล้องไป
นี่ค่ะ กล้องวงจรปิดมุมสุดท้าย
เป็นจังหวะที่กระบะขับมาจอดบนถนนด้านซ้ายมือ
แล้วคนขับเนี่ยลงจากรถ สักพักจะเห็นกระบะตู้ทึบหักเลี้ยวขวา

แล้วก็มีเก่งสีขาวเร่งเครื่องตามไปติดติด
ตรงนี้เนี่ยนี่นี่จังหวะเห็นไหมตู้ทึบมาแล้วเนี่ย

นี่ แล้วก็เหยียบไป
แล้วเขาบอกมีเก่งสีขาวนี่นี่เห็นไหมมาแล้วขับตามไปด้วย

คิดว่าตรงนี้น่าจะมีการจอดคุยเคลียร์กันไปรอบนึงแล้ว
ซึ่งก็ตรงกับคำให้การของพยานแวดล้อมว่ามีคนมาจอดรถหยุดคุยกันจริง

เราส่งคุณเลิฟระวีการผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีลงพื้นที่นะคะ
ก็ไปที่สพหน้าพระรานไปเจอญาตินายสรายุทธคนเกาะเหตุนะคะ
พอดีมาเยี่ยมแล้วก็เตรียมยื่นขอประกันตัวชั้นสอบสวน
แต่ตำรวจไม่อนุญาตให้ประกันตัวในชั้นนี้
เพราะว่าถือว่าเป็นเหตุอุกอาจและเป็นเหตุสะเทือนขวัญ
ระหว่างที่ตำรวจคุมตัวนายสรายุทธขึ้นรถควบคุมผู้ต้องหาไปฝากขังที่ศาลเนี่ย
นายสรายุทธ์เนี่ยเปิดเผยด้วยนะคะว่า
ผมเสียใจที่ผมก่อเหตุแบบนั้นไป
ผมไม่เคยรู้จักหรือมีเรื่องกับวัยรุ่นกลุ่มนี้มาก่อน
แต่ที่ลงมือเพราะผมกลัวว่าลูกน้องเนี่ยจะถูกทำร้ายและถูกชิงทรัพย์

ห้าหมื่น พูดได้เลยอยากพูดอะไรคะตอนนี้ ทำเพื่อป้องกันทรัพย์สินของเรา

ไม่ไม่เคยครับ ตอนนี้เราเองรู้สึกเสียใจใช่ป่ะพี่กับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น อยากขอโทษเขาไหมพี่ฝั่ง ครับผม อยากขอ
ในรถประมาณห้าหมื่นกว่าบาทครับ เงินลูกค้า
ของของลูกน้องนายสรายุทธ์หน่อย
เจ้าหน้าที่กองพิสูจน์หลักฐานจังหวัดสระบุรีพาเราไปดูนะคะ
ประตูฝั่งคนขับยุบจริงจริงแล้วกระจกมองข้างทั้งสองฝั่ง
และมือจับประตูรถเนี่ยก็พังเสียหายด้วยนี่ค่ะสภาพเป็นแบบนี้นะคะ
ชาวบ้านเห็นเหตุการณ์ก็เล่าตรงกันบอกว่าได้ยินเสียงคนทะเลาะโวยวาย
กระบะอีกคันรถเก่งอีกคันจอดอยู่ริมถนนฝั่งซ้าย
วัยรุ่นชายลงจากรถกระบะตรงไปที่ตู้ทึบ
แล้วสักพักเสียงปืนก็ดังรัวขึ้นมา
รถตรงนี้ประมาณสองหรือสามคนค่ะแล้วก็พวกป้าก็ยืนมองไปทางโน้นว่าเขาคุยอะไรก็ไม่รู้เนาะเพราะว่ารถมันก็วิ่งสักพักหนึ่ง ก็ได้ยินเสียงปืนตรงนี้นะปั้งปั้งปั้งขึ้นทีนี้หลานของป้ามาอยู่มาอยู่มสองแต่ตอนนี้ไปธุระข้างนอกป้าย่าเขาล้มลงแล้วแบบนี้แล้วทีนี้สองคนก็วิ่งมา

นาทีได้ไหม๕๖นาที
ทีนี้ก็เสียงก็ดังรัวไปหมดเลย
โอ้โหยี่สิบน่าจะไม่อยู่ยี่สิบแต่เพราะว่ามันยิงแบบ

อยู่ตรงนี้ประมาณห้าคน

แล้วตรงท้ายรถก็ไม่แน่ใจว่าสองหรือสามกลุ่มนี้นะ
และอีกสองคนก็เดินไปตรงนู้น
เบื้องต้นนายสรยุทธ์โดนแจ้งไปสองข้อหานะคะ
ก็คือพกพาปืนโดยไม่ได้รับอนุญาตแล้วก็ข้อหาพยายามฆ่า
คือถ้าเป็นเหตุการณ์โดยทั่วไปไม่เกี่ยวกับคดีนี้นะ
ผมว่าทั้งสองฝ่ายมันต้องอดทนอดกลั้นนะ
ฝั่งที่ถูกปาดหน้าหรือเกิดปาดหน้าแล้วบีบแต่เตือนเขา
ที่ถูกบีบแร่เตือนบางทีก็ต้องก็ต้อง ก็ต้องทนเหมือนกันนะ
ใช่คือมันเสี้ยวินาทีจริงถ้าปล่อยจบตรงนั้นมันจบเลย

แต่ส่วนใหญ่ที่มันบานปลายเพราะว่าไม่มีใครยอมจบ